กาแฟก็ชงเองกินก็ได้ไหมพี่

คุณจ๋านัทถาวีรนุษย์นั่นเองบอกว่า

ดึงเธอไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องกาแฟสักที

คนแย่งกินกาแฟ

มีคลิปออกมาคุณผู้ชมบอกว่าคนแย่งกินกาแฟ
แต่คือเป็นคลิปเนี่ยคุณจ๋าเขาถ่ายเล่นขำนะคะ
ก็บอกว่าอย่าโยงประเด็นคลิปที่กำลังเป็นกระแสดราม่า
ที่เธอเนี่ยโพสต์แกล้งร้องไห้ย้ำว่าแกล้งนะคะ
อยู่ในกองถ่ายค่ะพร้อมกับคำพูดประโยคทิ้งท้ายว่า
คนแย่งกินกาแฟหลายคนก็เลยเอาโยงไปสิว่า
แหมคุณจ๋าจ๋าอยากจะเหน็บใครหรือเปล่า
ซึ่งคนที่คิดว่าโดนเหน็บก็คือคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณนั่นเองที่
ใครตอนนี้ก็รู้แหละว่าคุณเจนี่คบกับใครคบ
กับคุณกึ้งทายาทกาแฟชื่อดังอดีตคนรักเก่าของคุณจ๋านั่นเองนะคะ
เธอก็เลยบอกว่าจบปัญหานี้สักทีได้ไหม
ก็เลยนำคลิปวิดีโอเวอร์ชันเต็มมาโพสต์ใหม่อีกครั้ง
พร้อมถึงอธิบายที่มาที่ไปของคลิปเจ้าปัญหาด้วย
แล้วก็ระบายความอัดอั้นตันใจที่บอกว่า
มีเรื่องอะไรก็ต้องโยงเธอเข้าไปเกี่ยวช่วยจบได้ไหม